วงด้วยให้พี่แจ๊คยื่นมือเลยนี่
รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยไม่ใช่หมอช้างนะ

อีกหนึ่งความสามารถพิเศษพี่แจ๊คนี่
สนิทกับเขาสัมภาษณ์เขามาตั้งหลายครั้ง
ไม่รู้ได้ยังไงพี่ฮายดูดวงได้คุณผู้ชม
ล่าสุดเห็นบอกจริงจังมาก
ขอเปิดสำนักดูดวงกันหน่อยดีกว่า

แม่ของพี่ฮายแล้วดูดวงจากเส้นลายมือ

เล่าเป็นฉากพี่แจ๊คบอกว่าคุณแม่
เป็นคนอาพับกำพระ

มีมาห้าสิบกว่าปีแล้วโอ้โหอย่างกับตาเห็นนะฮะ
แล้วก็มีลูกฝาแฝดชายด้วย

นะยายเนี่ยนะฮะ

ก็ทายอนาคตของคุณแม่ไว้อีกด้วยนะคะ

ตู้เรียกเนี่ย มีลูกแฝดปะเนี่ย บอกมาดิ ตรงไหมตรงไหม
แม่ ไอ้หมอขี่ขี้ ตายแล้วอย่าด่าหมอ ไม่ได้ไม่ได้ทำไมด่าหมออย่างนี้เล่า คุณต้องนับถือหมอสิ เป็นคนด่าเก่งเนี่ย เส้นด่านี่แซ เหรอ
เลยนี่ อุ้ยเส้นด่ามันขึ้นด้วยเหรอคะ
จากขึ้นจะจากขึ้นด้วย

อุ้ยเขาเป็นหมอดูค่ะอย่าไปด่าเขาแม่

ไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วนะ
มึงออกมาจากกูตั้งแต่

นี่ไงแล้วจะดูได้ยังไงเนี่ย
พูดอย่างนี้ตอนออกมาหลับตาเราก็ไม่เห็นอะไร

โอ้โหอนาคตนี่จะแก่ขึ้นทุกวันเลยนะเนี่ย

แค่ขึ้นทุกวันเลย โอ้โหแม่นมากอะ สาวเขาจะวันนั้นมาโลไปที่ว่า
เป็นไงพี่แจ๊คดูอย่างแม่นนะคุณผู้ชม
บอกว่าอนาคตนี่นะแม่จะแก่ขึ้นทุกวัน
บอกเลยว่าดูแม่นไอ้เส้นด่าเนี่ยแซงเส้นอื่นไปอีกนะคุณผู้ชม

ดูขำแกล้งคุณแม่เฉยนะคะเพื่อความสบายใจคลายเครียดกันได้เรียกเสียงหัวเราะตอนอยู่บ้าน แต่ที่แน่ๆนะคะต้องบอกว่าแม่พี่ฮาย
แกเป็นคนหัวเราะอร่อยเนาะ เออดูคลิปอะไรก็เราก็ม่วน ซื่นตาม ค่ะ ดิฉันเชื่อนะว่าแกเส้นด่ามาแรงจริงๆ เมื่อกี้แกด่าหมอดูไปด้วยหมอดูหน้าสั่นเลย ค่ะน่ารักนะคะ นี่มันเป็นการแบบเชื่อมสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ บางทีเราคุยเล่นกับผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน
แบบนี้นะคะแกก็ชื่นใจอย่างน้อยก็มีคนเล่นหัวด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละ
ก็ลองดูแลคนในครอบครัวนะคะจะได้แบบว่า